พูดถึงเรื่องของซีเกมกันนะครับไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
ก่อนที่บอลจะเตะวันนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของเราเหมือนกันนะครับ
ที่จะต้องลุ้นในการเข้ารอบเดี๋ยวมาพูดคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มวันนี้นะครับก็เป็นศึกหนักนะครับ

การเจอกับเวียดนามยังไงก็คงต้องสามคะแนนนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์มาถึงณตรงนี้เนี่ย
เขาก็แรงไม่หยุดเหมือนกันแล้วไทยเองเนี่ย
ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายถึงแม้จะพลาดมาในเกมแรก
แต่เราก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายที่คาดว่าเราจะเก็บสามคะแนน

มันต้องยิงถึงสองประตูขึ้นไปด้วยผลต่างสองลูกเนี่ยนะครับ
ก็คงต้องบุกใส่ตั้งแต่ช่วงต้นเกม
แล้วก็ทางฝั่งเวียดนามก็มีข่าวว่าขาดผู้เล่นคนสำคัญนะครับ
กองกลางตัวบัญชาการเกมอย่างเหงียนกวางหายเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นข่าวลวงหรือว่าข่าวจริงเพราะว่าคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อมีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของทางเวียดนามเอง
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ค่อนข้างหนักใจนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เวียดนามถ้าแพ้ไทยสองสกอร์เนี่ย
ก็มีโอกาสนะครับในการตกรอบเหมือนกันไปตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์ครับ
เกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามนะครับเป็นเกมนัดตัดสินชะตาของทีมชาติไทยในศึกซีเกมส์ครั้งนี้ครับ
ก่อนเจอกับทีมชาติเวียดนามครับก่อนที่กุญสือทีมชาติไทยจะให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนว่าจากการที่ลงสนามต่อเนื่องมาสี่นัด
นักเตะก็เริ่มมีอาการล้าสะสม แต่นัดสุดท้ายของรอบแรกไม่มีทางเลือก
คือต้องชนะเท่านั้น ดังนั้นใครที่พร้อมที่สุดก็จะต้องจัดลงสนามครับ
ส่วนเงื่อนไขที่ต้องชนะสองประตูต่อศูนย์คิดว่าต้องพยายามทำประตูแรกให้เร็วที่สุด
ส่วนจะถึงประตูที่สองหรือไม่นั้นก็คงไม่สามารถการันตีได้
เพราะว่าเวียดนามมีเกมรับที่ดีแต่ก็จะตั้งใจและเต็มที่มากที่สุด
ส่วนสุปโชคสารชาติก็เปิดเผยว่าเวียดนามเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีมีวินัยในตัวเอง
แต่ทีมชาติไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเอาชนะสองประตูเท่านั้น
ก็เวียดนามก็ต้องชมว่าเขาเป็นทีมที่ที่เชฟเกมรับเขาดีครับแล้วก็เขามีวินัยในในตัวเอง
แต่ว่าทีมเราก็พร้อมครับไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชนะอย่างเดียว
สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูใช้นนท์ม่วงงาม
แบ็คซ้ายเป็นพีรวัตรอคธรรม แบ็คขวาสรายุทธสมพิมพ์
เซ็นเตอร์เป็นสริงคารพรมสุภะกับชาติชายแสงดาว
ตัวรับเป็นวิสรุตอิมอุระและกฤษฎากาแมน
ส่วนตัวรุกเป็นสุพนัทเหมือนตา สุปโชคสารชาติและเจริญศักดิ์วงกร
ขณะที่หน้าเป้าเป็นสุประชัยใจเด็ดครับ
ขณะที่ฝ้าของเวียดนามก็เจอปัญหาครับเมื่อเหงียนกวงไฮ
เมเกอร์ตัวเก่งของทีมได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกและต้องพักนาน หก สัปดาห์ครับ
ทำให้ชวดลงสนามเจอกับทีมชาติไทยแน่นอนแล้ว
แต่ว่าปาร์คฮังซอก็ยังมีผู้เล่นที่สามารถใช้งานได้
นำโดยเหงียนเตียนลินกองหน้าตัวเก่งเหงียนจองหว่างกองกลางอายุเกินของทีม
รวมไปถึงดวนวันเห่าแบ็กซ้ายจากสโมสรฮีเรนวีน
ส่วนเกมนี้ครับสื่อมวลชนของเวียดนามก็มีความมั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะสามารถเข้ารอบต่อไปได้
เพราะความหวังของพวกเขาก็คือการคว้าเหรียญทองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศ
Level the same. We are the, the good team, and Thailand too. You, you know, Thailand and Vietnam, both of us are the strongest team in Southeast Asia, both the national team or under twenty-two team. เกมคู่นี้ครับจะแข่งขันเวลา สิบห้า นาฬิกาที่สนามบีนานสเตเดียม
ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยต้องชนะด้วยผลต่าง สอง ประตูขึ้นไป
จึงจะการันตีในการผ่านเข้ารอบต่อไป
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน